ไปเพชรบูรณ์อย่างที่ผมนำเรียนคุณผู้ชมไปเบื้องต้นนะครับ
ผู้ชายคนนี้เขาเปิดน้ำจะซักผ้า ครับ
ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะมันน้ำปลาปลาหรือว่าน้ำย้อมผ้า

นี่มันอันชันหรือเปล่า เออนะเอาลองดูว่ามันเป็นไงฮะ
เออห้องคอนโทรลให้เหตุผลมาก็มีเหตุผลนะ อัญชันมะนาว เออมันก็เหมือนเหมือนกัน
ด่าอันนี้ว่า นะฮะ อะทำเอาคนที่โพสต์เนี่ยนะฮะ
ตกใจเลยว่าเปิดน้ำจะซักผ้าแต่ทำไมน้ำปลาปลาถึงมีสีแดง
อมชมพูอมม่วงม่วง คือมันไม่ได้ขุ่นเป็นดินเป็นฝุ่นนะ
ใสครับขอโทษใสฮะแต่มันมีสีนี้

ก็เลยอัดคลิปโพสต์ลงในกลุ่มจังหวัดเพชรชบูรณ์ครับ
สอบถามความคิดเห็นจากชาวเน็ตระบุว่า
แดงโซดาเอาน้ำแข็งมา
เกิดอะไรขึ้นน้ำปลาปลาสีแดงอมชมพู
พิกัดโครงการชลประธานเพชรบูรณ์
บ้านป่าแดงตะบนป่าเหลาอำเภอเมืองเพชรบูรณ์

เขากำลังจะซักผ้าในเครื่อง

เอ้าทำไมสีน้ำมันมีสีเนี่ย

ก็เลยถ่ายคลิปไปโพสต์เอาในกลุ่มจังหวัด
อยากรู้ว่าคนอื่นที่อื่นเขาเป็นไหม

ประปาเพชรบูรณ์ชี้แจงแบบนี้บอกว่า
สาเหตุที่น้ำมันเป็นสีนี้
เนื่องจากท่อประปาแตกครับ
แล้วมันดูดเอาด่างทับทิมเข้าไปในระบบ อืม

น้ำที่ผสมด่างทัพทิมดังกล่าวเนี่ย
ไม่ได้เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคนะครับ